คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
สำหรับข่าวของเขยไทยไหว้ทุกทิศทั่วไทยเลยนะคะ
เหล่าอากาเซใจบางกันไปหมดแล้วค่ะ
ใครไม่หวังแจ็คสันหวัง
เราก็หวังค่ะคุณผู้ชม
มันจะบอกว่าโรแมนติกก็โรแมนติกนะเพราะฝนโปรยปลายมันซะเหลือเกิน
แต่ว่าแฟนคลับของอากาเซอดทนสุดฤทธิ์คุณผู้ชม
คือเมื่อวานนี้ลานริเวอร์ปาร์คไอคอนสยามแตกอีกแล้วคุณผู้ชม
เหล่าอากาเซหรือว่าแฟนคลับของพี่แจ็คสันหวังเขานี่นะ

มาให้กำลังใจต้อนรับศิลปินชื่อดังอย่างหนุ่มแจ็คสันหวัง
ก่อนหน้านี้ก็บินลัดฟ้ามาร่วมงานแถลงข่าว
ล่าสุดเมื่อวานนี้เขามาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวในฐานะ

เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการ

และทันทีที่ไอดอลหนุ่มขวัญใจแฟนนะคะ

เสียงกรี๊ดคุณมีเท่าไหร่ใส่ให้สุดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วคือจะให้คุณผู้ชมดูความน่ารักน่ารักจริงของพี่แจ็คสันหวังนะคะ
ย่อไหว้ทักทายไหว้โค้งหลังตรงดิ่งเลยนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าสุดแสนจะประทับใจหลายคนแซวเนี่ยเห็นไหม
มารยาทงามเขยไทย เออเขยไทยเขยไทย
มารยาทไทยนะคะถามว่ามาเมืองไทยพี่แจ๊คพี่แจ๊คชอบกินอะไรมากที่สุดคะ?
พี่แจ๊คก็บอกว่าชอบข้าวเหนียวมะม่วง ชอบข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนอย่างนี้นะคะ
แต่งานนี้บอกเลยแหมนิดนึงฟ้าฝนไม่เป็นใจเท่าไหร่คุณผู้ชม
แจ็คสันหวังผู้มากับสายฝนคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้บรรยากาศของงานดำเนินรายการก็เกิดฝนตกหนักเต็มไปด้วยโปรยปลายกันเลยนะฮะ
พี่แจ๊คเนี่ยก็ต้องเข้าไปพักหลังเวทีหนึ่งรอบคุณดู
อันนี้คือตอนแรก คิดว่าเออจะตกแบบโรแมนติก ฝนตกหนักมากอะ
โรแมนติกโอ้โห เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนสุดยอดไปเลยคุณผู้ชมขาแต่ว่านั่นแหละ ไม่นะดูลมด้วย

นี่เปียกฝนขนาดนี้ยังหล่อแบบว่าอุ้ยหล่อทะลุฝนมาเลยคุณผู้ชมนะฮะ
คือมันมีโมเมนต์หนึ่งคือทีมงานเนี่ยเขาก็จะเอาร่มมากางให้พี่แจ๊คเออ
แต่พี่แจ๊คก็หันไปบอกว่าไม่ต้องเพราะว่าก็จะเปียกให้เหมือนกับเหล่าแฟนคลับอากาเซ
ทุกคนน่ารักมากคุณผู้ชมนะคะสู้ชีวิตสุดใจจริงเลยแล้วก็อยู่ให้กำลังใจกันไป
อากาเซก็ไม่กลับบ้านนะโอ้ตากฝนไปพร้อมกับศิลปินที่รักกันจนจบงานเลย
เดี๋ยวไปชมภาพความน่ารักแล้วก็ความอบอุ่นมากกว่านี้ไม่มีแล้วล่ะค่ะพี่แจ๊ค
โอ้โหพี่แจ๊ก
มาเมืองไทยอยากไปที่นี่จังเลยหรือว่าอยากทานอะไรเป็นพิเศษ อ่า
คิดจะซื้อนะมีเรือนิวสิทธิ์มั้ยเหรอ
หรือรุ่นที่สงสารที่สงสารที่ตอนนี้
ฉันอยากไปกัน
ไปที่แมงโก้เกมอร์
Rice. อ่า Yeah. ข้าวเหนียวมะม่วง ทุ ข้าวเหนียว มะม่วง And durian.

ผมพร้อมใช่ไหม
ขอบคุณค่ะที่พร้อมมาประกัน

จะไป
น่ารัก ได้ใจไปเลยเอาใจ

แฟนคลับอากาเซเปียกใช่ไหมพี่แจ๊คก็เปียกด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าเห็นแล้วว่าทุกคนมาอดทนรอกันตั้งแต่ช่วงกลางวัน
รอจนจบงานคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เนี่ยเปียกปอนไปด้วยกัน
ก่อนกลับบ้านเนี่ยพี่แจ๊คเขาบอกว่าให้แฟนหล่ออากาเซ่เนี่ย
กลับบ้านกันดีเดินทางปลอดภัยด้วยนะคะ
น่ารักไม่ไหวจริงคุณผู้ชมค่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดนะคะคุณผู้ชมฝนฟ้าขนาดนี้
เสยผมสิบทีสะบัดไปสิบรอบ
ถ้าเป็นเราหัวแป้ติดไปแล้วนะคะ แต่เขายังออร่าหน้าเป๊ะ เขายังหล่ออยู่
แล้วก็คือแบบความไนท์มันมาจากข้างในอะ
ได้เลยนะคะ สมแล้วกับเป็นลูกรักพระเจ้านะคะ
แล้วก็สมแล้วที่เป็นเขยไทยตัวจริงนะคะ
นี่แหละจ้าฉายาใหม่ของพี่แจ็คสันหวังนะจ๊ะ